มาแล้ว ทำครั้งแรกเข้ามาทำอะไร

สิบกว่าปี ครับ แล้วแล้วครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไรคะ ท่องเที่ยวมาพักผ่อน

ที่ได้รับอนุญาตครับ

เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา

โปรดติดตามตอนต่อไป